คุณผู้ชมพาลงใต้ไปที่อำเภอขนอม

ครับ รักเออเอาเอาทางข่าวนะ เอา
พาไปดูนะคะงูเหลือมบุกบ้านอีกแล้ว

คือเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
หมาพันบางแก้วที่เลี้ยงไว้มันเห่า
เห่ายังไงคะ เดี๋ยวก่อนอันนี้ตัวเล็กไป

แล้วปรากฏว่าเดินไปเจออีเหลือมตัวนี้

ไปเจองูเหลือมตัวนี้ตัวใหญ่เขื่องมากยาวสามเมตรนะคะ
เนี่ยมันไปอยู่อยู่ที่หลัง
ซ่อมรถที่ชื่อว่าพฤษในตำบลขนอมอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทีนี้ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยลงพื้นที่มา
ใช้เวลาไม่นานก็สามารถจับไปได้นะคะ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าหลังเลิกงานกลับเข้ามาที่บ้าน
หมาพันบางแก้วที่เลี้ยงไว้เนี่ยมันเห่าเห่าเสียงดังผิดปกติมากคุณคะ
ตอนแรกนึกในใจว่าเอ๊ะมีโจรขึ้นบ้านหรือเปล่า
ย่องไปดูค่ะเจองูเหลือมตัวใหญ่มาก
ขดอยู่ข้างมีซากไก่บ้านตายอยู่หนึ่งตัวด้วย
หลักฐานหลักฐานค่ะชัดเจนเลยแบบนี้นะคะ
คาดว่างูเหลือมตัวนี้มันจะมากินไก่
แต่ว่าเห็นหมาเห่าซะก่อนรัดไปแล้วยังไม่ได้เขมือบ
ก็เลยทิ้งซากไก่เอาไว้ให้ดูต่างหน้าแบบนี้
แต่ว่าโชคดีแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่อีกห้าตัวยังรอด
ไม่เป็นเหยื่อของอีเหลือมรายนี้
แต่เอ๊ะก็ไม่ได้บอกเลขที่ของอู่ซ่อมรถนะ

ไม่มีงูเห่ายังไม่เห่า
ไก่มาร้องยังไงอีกเอาให้ครบสัตว์ใช่ไหมแม่คุณนี่จริงเลย